ว่าเรามีนัดกันช่วงสี่ทุ่มกว่า
กับละครเรื่องไผ่แดงนั่นเองค่ะ

ผ่านไปสองตอนถือว่าได้รับกระแสตอบรับดีเลยทีเดียว

ละครก็ติดตามกันเยอะเลยนะคะแล้วก็ทีมงานเนี่ยชื่นใจอยู่ไม่น้อยเลย
เพราะว่า ไม่ใช่ แค่เรื่องของการ คัดสรรบทประพันธ์ชั้นครู มาสร้างเป็นละคร โทรทัศน์ นาย แกว่ง สมภารกลางและกำนันเจิม
ให้ ถู กอกถูกใจ คอละครในยุคปัจจุบันนะคะ แม้ จะขัดแย้งเห็นต่างกันอย่างไร
แต่ว่าพี่โรง หินเหล็กไฟ ใน ฐานะผู้ กำกับแล้วก็เขียนบท บอกเลยว่า ทีมงานเนี่ยพวกเขาก็ยัง คบหาดูใจ ไม่ ทำลายกัน
ถีพิถันในการสร้างละครเรื่องนี้ให้สมจริงที่สุดค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของการสร้างความแตกต่างให้กับละครโทรทัศน์ในบ้านเราอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ก็อยากนำเสนอภาพที่แตกต่างออกไปบ้างเป็นทางเลือกของคนดู
เพราะตอนนี้เนี่ย ช่องทีวีสื่อสื่อออกไปเนี่ยเยอะใช่ไหม
เมื่อเยอะแล้วเนี่ยก็ควรจะมีภาพที่แตกต่าง
ความพิถีพิถันก็เลยต้องสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมด
เซตใหม่หมดเลยการวางรูปแบบ บ้านรูปแบบโบสถ์วัด
ความเก่าตาม ชุมชนตามแบบหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
พิสูจน์กันได้นะคะจันทร์อังคารหลังจบรายการไทยรัฐนิวส์โชว์นั่นเองค่ะ